ได้นะคะโดยมาดามแป้งก็บอกว่าเป็นประโยชน์ของรายการนี้จริง
เพราะว่าทีมจะได้ทดสอบผู้เล่นค่ะเกมที่แพทสเตเดียมนะคะการท่าเรือ เอฟ ซี อันดับ
สามของไทยลีกในสี่เกมแรกก่อนที่จะหยุดการแข่งขันไปในช่วงต้นเดือนมีนาคม
เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เปิดบ้านต้อนรับแบงคอกยูไนเต็ดจ่าฝูงค่ะ
แม้ว่าสิงห์เจ้าท่าจะโดนแข้งเทพนำก่อนนาทีที่ ยี่สิบสาม จากการทำเข้าประตูตัวเองของเควินดีรมรัมนะคะ
แต่ว่าทีมดังแห่งคลองเตยก็มียิงคืนสามประตูรวดได้จากเซอร์กิโอโซเรสนาทีที่สามสิบสาม
ก่อนที่ครึ่งหลังจะมาได้อีกสองประตูนะคะ เป็นเควินดีรมรัมที่เติมขึ้นมายิงแก้ตัวได้สำเร็จนาทีที่ห้าสิบ
ของทีมส่วนผลแพ้ชนะไม่ใช่สิ่งสำคัญค่ะ
เพราะคิดว่าเป็นเกมกระชับมิตรและก็อยากจะทดลองผู้เล่นด้วย
เพื่อที่เตรียมความพร้อมก่อนที่ไทยลีกนัดรีสตาร์ทจะกลับมาแข่งขันนะคะ
โดยการท่าเรือก็จะเจอกับโบริสเทโรวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายนนี้ค่ะ
นะคะซึ่งก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากก็ดีค่ะ
ทำให้เห็นว่าจุดอ่อนจุดแข็งอยู่ตรงไหนนะคะ
ก็จริงแล้วผลแพ้ชนะในวันนี้มันมันไม่ใช่ผลที่สะท้อนอะไรออกมาอย่าง
แต่ว่าจริงแล้วแป้งคิดว่าทั้งสองทีมเนี่ย
โดยไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงห้าสิบนาทีค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังรับชมผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ